คุณผู้ชมรู้จักหลวงพ่อแป๊ะไหมคะ?

แล้วก็นานทีปีหนนะคะที่เราจะได้เห็นครูชนละทีทานทอง

คือไปกราบหลวงพ่อแป๊ะค่ะ

มีเลขเด็ดมาฝากแฟนด้วยค่ะคุณผู้ชม

ครูชนละทีทานทองกับครูปุ้มภรรยาสุดที่รักเนี่ยค่ะ
ตั้งใจเดินทางไปกราบหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาส

ที่นี่ขึ้นชื่อรือชาเรื่องความขลังอยู่แล้วล่ะค่ะ

เคยมีโอกาสมาทำบุญฟังธรรมจากหลวงพ่อแล้ว
รู้สึกว่าเลื่อมสายศรัทธาอย่างมากค่ะ
กลับมาครั้งนี้ค่ะเลยขอทำบุญเซ็ตใหญ่จริงคุณผู้ชม

ถือโอกาสนะคะมาถวายสังขทานถวายเทียนพรรษา
แล้วก็ทำอาหารใส่ปินโตมาถวายเพลหลวงพ่อแป๊ะด้วยนะคะ
หลังจากที่มีหลังจากที่มาไหว้ขอพรค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ปรากฏว่าเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพของครูชลธีก่อนหน้านี้ป่วยนอนติดเกือบติดเตียงเลยอะตุ่มขึ้นไม่หายคุณผู้ชมมันดีขึ้นอย่างอัศจรรย์เลยค่ะนอกจากศรัทธาหลวงพ่อแป๊ะแล้วนะคะยังมีความเชื่อเรื่องศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณต้องบอกว่าปีนี้ท้าว ใช่
คือก่อนหน้านี้เคยมาขอพรให้ท่านโดนบันดาล
ประธานพรทั้งเรื่องความสุขความสำเร็จ
ลาบยศชื่อเสียงเงินทองความร่ำรวย

หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยค่ะได้มอบเหรียญทรงจำปีท้าเวสุวรรณนะคะ
คล้องคลอให้กับครูปุ้มและครูชนละทีเลย
คุณผู้ชมที่เห็นภาพหน้าจอเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะพร้อมผูกข้อไม้ข้อมือ
นะคะแล้วก็แบงค์ขวัญถุงรับ
รับขวัญทั้งสองคนด้วยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นแบงค์พันธุ์ค่ะ
และก็ไม่ทำให้แฟนบันเทิงไทยรัฐผิดหวังค่ะ
พอผูกข้อมือปั๊บนะคะหลายคนก็ตาม
อ้าวช่วยส่องให้ดูหน่อยเนี่ยค่ะ
ผูกทั้งข้อมือครูปุ้มนะคะและครูชนละทีค่ะ

ว่าเลขธนบัตรบนแบงค์นั้นเป็นเลขอะไร
ครูปุ้มส่งให้เราที่เดียวเลยนะคุณผู้ชม

ใบล่างนะใบบนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือ

ความเชื่อนะคะอันนี้เป็นคอควายเนาะคุณผู้ชม

แต่ว่านี่แหละค่ะเป็นภาพที่ครูปุ้ม

แล้วก็ขอให้วันที่หนึ่งค่ะหนึ่งสิงหาคม